และตอนนี้เราจะไปดูบรรยากาศนะคะ
ที่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะคะ
ซึ่งตอนนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ไปเก็บหลักฐานต่างออกจากพื้นที่แล้วนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะกับคุณวีรยุทธ์ปราณีผู้สื่อข่าวของเราค่ะ

ดูบรรยากาศที่หน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมนะครับ
หลังจากที่ทางโรงเรียนนั้นได้ประกาศให้เด็กนักเรียนทุกคนกลับบ้านเสร็จสิ้นนะครับ
ก็เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งเข้ามาทำการเคลียร์พื้นที่โดยด่วน
ก่อนที่คณะครูนั้นจะได้มีการรวมตัวกันจุดทูป
เพื่อขอขมาเจ้าที่แล้วก็ไหว้ขอขมาดวงวิญญาณของน้องที่เสียชีวิตครับ
นาฬิกาที่ผ่านมานะครับทางโรงเรียนนั้นได้ประกาศให้เด็กนักเรียน
ตั้งแต่ชั้นมหนึ่งถึงมหกนะครับเดินทางกลับบ้านโดยติดต่อให้ผู้ปกครองมารับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและกู้ภัยได้เข้ามาเคลียร์พื้นที่
เก็บวัตถุชิ้นส่วนถังดับเพลิงที่เกิดการระเบิดและถังดับเพลิงอื่น
เพื่อไปตรวจสอบหาสาเหตุของการระเบิดที่แน่ชัดนะครับ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จากกอทมครับได้เข้ามาทำความสะอาดพื้นที่บริเวณจุดที่เกิดระเบิด
รวมถึงจุดที่เด็กนักเรียนชั้นมหกนั้นเสียชีวิตซึ่งอยู่ใต้อาคารเรียนชั้นสี่
ขออภัยครับใต้อาคารเรียนสี่ชั้นบริเวณด้านหน้าโรงเรียน
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับกลุ่มคณะครูได้มีการรวมตัวกันจุดธูปไหว้ศาลพระภูมิบริเวณด้านหน้าโรงเรียนครับ
จากนั้นจุดทูบคนละหนึ่งดอกเพื่อไหว้บอกกล่าวดวงวิญญาณของเด็กนักเรียนชั้นม หก ที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
แล้วนำธูปไปปักไว้ใต้ต้นไม้ใกล้จุดที่น้องนักเรียนชั้นม หก นั้นเสียชีวิตอยู่ครับ
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้ครับจะมีพิธีเชิญดวงวิญญาณของน้องนักเรียนที่เสียชีวิตในช่วงเวลาเก้าโมงเช้า
ส่วนศพนั้นจะนำไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดแคนางเลิ้งครับ
ขณะที่บรรยากาศสนนางเลิ้งครับพนักงานสอบสวนได้เชิญตัวนักดับเพลิงซึ่งเป็นวิทยากรในการฝึกอบรมในวันนี้
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดครับ
ขณะที่บรรยากาศภายในโรงเรียนตอนนี้
มีรายงานว่าอยู่ระหว่างการสอบปากคำน้องนักเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์
คณะครูรวมถึงผู้ปกครองของน้องที่เสียชีวิต

สำนักก็ยังคงปักหลักรอการติดตามข่าวอยู่ที่นี่

แล้วก็การแถลงข่าวใดออกจากทางโรงเรียนอย่างเป็นทางการครับ

เราจะกลับมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันต่อ

รายงานสดจากหน้าโรงเรียนราชวินิตมัธยมเขตดุสิตครับ